ปรากฏว่ามีกระบะคู่กรณีขับปาดหน้าจะตัดหน้าเข้าปั๊มน้ำมัน

อีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจขับไล่ตามครับจังหวะที่ต่างฝ่ายต่างจอดรถเนี่ย
ฝั่งเนี่ยเขาลงไปเพื่อนลงไปพร้อมกับไม้เบสบอล
เพราะว่าฝั่งนู้นดูท่าไม่ดีฝั่งนู้นเห็นว่าฝั่งนี้ถือไม้เบสบอลมา
เลยเอามีดมาครับฟันฉับโดนเข้าไปที่ต้นคอกับบริเวณหูเกือบขาด
นี่ต้องย้อมสีภาพนะครับเนี่ยแผลเวอะเลยฮะพี่มิ้วคุณผู้ชม
ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลครับสภาพใบหูของคนเจ็บฮะ
ถูกฟันเกือบขาดเลือดไหลเต็มคอเลยก่อนหน้านั้นเนี่ย
เขาขับรถมีรถกระบะมาปาดหน้าเตรียมจะเลี้ยวเข้าปั๊ม
ฝั่งคนเจ็บก็เลยบีบแตร่เตือนไปฝั่งกระบะไม่พอใจครับ
แล้วเห็นว่าไปตามพวกมาสมทบด้วยหลังจากที่จอดรถตอนแรก
นึกว่าจะลงไปคุยและเคลียร์กันดีๆ ต่างฝ่ายต่างถืออาวุธติดมือไปไงฮะ
ฝั่งกระบะเขาเห็นว่าคนเจ็บเนี่ยมีไม้เบสบอลอยู่ในมือ
เขาก็เลยเอามีดมาแล้วก็ฟันฉับเลยจากนั้นเพ่นหนีครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณก่อนถึงอบตสาริกา
เจ้าหน้าที่ก็เร่งนำคนเจ็บส่งรักษาโรงพยาบาล
สภาพกระจกหน้ารถเนี่ยแตกกระจกด้านข้างก็แตก
เดี๋ยวลองดูนะครับไล่ไปนี่คือหน้ารถเห็นไหมฮะรอยแตกร้าว
เหมือนถูกของแข็งทุบอะครับ
โดยคนขับคือนายชัยมงคลอายุ สามสิบหก ปีครับ
นายชัยมงคลบอกว่าเขาขับรถมาจากเขื่อนขุนด่าน
ราการชนกับเพื่อนรวมแล้วสามคน
ตอนนั้นเขาโมโหฮะก็ยอมรับก็เลยบีบแตรปีน ไม่พอใจ
ฝั่งคู่กรณีครับขับตามเข้ามาจนกระทั่งมาถึงจุดที่มันเกิดเรื่องนั่นแหละครับ
เขาเลยตัดสินใจชะลอรถแล้วจอดจังหวะที่ตัวของนายชัยมงคลจอดเนี่ย
เพื่อนของเขาชื่อว่านายสันติชัยนั่งมาข้างคนขับเลยฮะ
สันติชัยนี่แหละคือคนที่ถูกฟันจนหูเกือบขาด
สันติชัยลงจากรถถือไม้เบสบอลไปด้วย จะไปคุยกับฝั่งนู้น
ที่มาปาดหน้าแล้วพอโดนบีบแตร่เตือนเหมือนจะไม่พอใจ
แต่ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นเขาจะเอามีดมาครับ พอมาเจอกันปั๊บ
นายสันติชัยโดนฟันเลยครับโดนเข้าไปที่บริเวณคอด้านขวา
หูก็เกือบขาดส่วนฝั่งคู่กรณีเนี่ยมีเก๋งสีบรอน
ซึ่งฝั่งคนเจ็บบอกจำไม่ได้ว่ารุ่นอะไร มาจอดด้วยนะครับ จอดเสร็จแล้วลงมาพร้อมอาวุธมีดอีกเหมือนตามมาสมทบแล้วช่วยกันฟันเพื่อนที่มาด้วยกันนี่นะฮะทุบกระจกจนรถเนี่ยแตกรอบคัน ค่ะ
ฝั่งนู้นรวมกันสี่คนเจ็บเหมือนกันไหมเขาบอกฝั่งนู้นก็เจ็บครับ
แต่จำไม่ได้ว่าเจ็บตรงไหนยังไงบ้างเพราะพอเขาฟันเสร็จ
ทำร้ายเสร็จหนีกันไปเลยครับ
ตรวจสอบที่เกิดเหตุก็เจอไม้เบสบอลแล้วก็มีดนะครับ
ที่ใช้ก่อเหตุของทั้งสองฝ่ายนะตกอยู่นี่ครับของกลางฮะ
ไม้เบสบอลของฝั่งคนเจ็บส่วนมีดเนี่ยฝั่งคู่กรณีที่เอามาเนี่ยนะฮะ
แต่ทีนี้ ปัญหาคือคนเจ็บเขาบอกจำทะเบียนคู่กรณีไม่ได้

ตำรวจสภ.เมืองนครนายกตอนนี้อยู่กำลังเร่งแกะรอย
เพื่อตามหาคนที่ก่อเหตุเนี่ยมาสอบปากคำก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ